ไม่ต้องมีดนตรีใช้ตีกะละมังวันนี้มาเก็บผักตกชวา
ผักตบชวาเยอะมากเลยคุณผู้ชม ตอนนี้ผมอยู่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ
ได้ข่าวว่าที่เนี่ยเขาเอาผักตบชวามาแปรรูปถ้างั้นลองเก็บขึ้นมาเลยครับ
เยอะขนาดนี้มันต้องเก็บแหละแต่ว่าใช้ไม้เกี่ยว
ตัดทิ้งอันนี้เน่า
ว่าแต่ผักตบชวาแบบนี้ เขาไปทำอะไรได้นะ

พี่ออโหกำลังอยากรู้พอดีเลยฮะ

ต้นอ่อนทำอาหารที่เหลือแปรรูปเป็นกระดาษค่ะ

ทำตรงนี้ไม่ได้ค่ะ ต้องเก็บใบแล้วก็ไปทำในห้องค่ะ อ๋อ
ในห้องนู้น โอเคถ้างั้นไปกันเลยไหมครับ ใช่ค่ะ ไปเลยค่ะ

ได้เวลาทำจานจากผักตบชวากันแล้วครับ
มาเริ่มแรกครับพี่ออเราต้องทำยังไงฮะ
ก็คือคัดใบก่อนลูกใบต้องมีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ เก้า นิ้วหรือ ยี่สิบสาม เซนติเมตร
เราก็จะมาทากาวแป้งเปียกด้านหลังใบ แล้วเราก็จะใส่โครงสร้าง
อันนี้คืออะไรฮะ ต้นสโหนหางไก่ค่ะ เป็นขยะทำประโยชน์อะไรไม่ได้แล้ว
ต่อไปฮะได้เวลาเราไปที่เครื่องตรงนี้จะเป็นเครื่องที่ใช้ขึ้นรูปจาน
ก็จะใส่เข้าไปแล้วก็พยายามดูให้มันตรงโม
ใบเวลาเราเก็บมาใหม่มันสด

มันจะมีความอุ้มน้ำเยอะมากต้องระบายน้ำออกให้หมดค่อนข้างที่จะมากที่สุด
ถ้าเราอบไม่แห้งจานเขาจะไม่คงรูป แต่ถ้าน้ำหมดจะเป็นเรียบๆ
เศษนี้เราจะจับไปต้มแล้วไปทำกระถางหรือกระดาษ
ถ้าไม่ทำกระถางกับกระดาษเราก็ไปทำปุ๋ยอีก
นี่ขนาดเป็นเศษยังมีประโยชน์เลยครับ มีประโยชน์มากกว่าผมอีก ค่ะ แยกออกจ้ะจ้ะจ้ะ
เอาละครับถึงเวลาที่ผมจะต้องทำบ้างแล้วนะฮะมาดูว่าผมจะทำได้สวยเหมือนน้องเขาไหมนะครับ
เอาก้านหันเข้าหาตัวนะฮะแล้วก็ยัดเข้าไป
อารมณ์เหมือนเราปั๊มน้ำบ่อบาดาลใครเกิดทันบ้างอะ

เพราะว่าทั้งเสียงทั้งไอน้ำที่มันระเหยขึ้นถ้าแน่นไปกว่านี้มันไม่มีช่องไอน้ำออกใบมันจะแตก

โอ้ยได้นะไม่ได้อยู่นะ

ตรงนี้ คมอยู่ เสร็จแล้วจานจากผักตบชวาฝีมือจูด้งนั่นเองครับ
ไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่าเขาสามารถมีประโยชน์แบบนี้ได้ด้วย
และที่สำคัญจานนี้เขาสามารถใส่อาหาร ร้อนได้อาหารเย็นอาหารเปียกได้ด้วย ได้
นี่นะครับใครสนใจติดต่อไปได้เลย
วันนี้ผมและคุณแม่ต้องลาไปก่อนแล้ว